เพื่อนบ้านเขาก็พากันไปเรียกอดีตผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าทำไมไม่ไปทำมาหากินเหรอทำไมนอนไม่ตื่นสักที

พอเข้ามาในบ้านอ้าวเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็ทำให้หมดสติจนเสียชีวิตไปนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวในตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาธนะครับ
ในบ้านนั้นติดกับประตูครัวไปพบศพนายอรพันธ์
หรือว่าในใหญ่อายุสี่สิบแปดปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
บ้านหางกรวดตำบลเขาท่าพระนอนเสียชีวิต
สภาพใบหน้าซ้ายเป็นรอยบวมที่กกหูซ้ายก็บวมเขียวเช่นเดียวกัน
สอบถามผู้ที่พบศพคนแรกคือนางเชื้อโพบ่ายอายุเจ็ดสิบห้าปีบอกว่า
ช่วงสายเนี่ยเดินมาเรียกผู้ตายแต่น้องชายบอกว่าผู้ตายเนี่ยหลับอยู่
คือน้องชายเขาเนี่ยตาบอดด้วยนะครับบอกว่าพี่หลับอยู่
ช่วงบ่ายก็มาเรียกอีกรอบหนึ่งน้องชายก็บอกว่าพี่ก็ยังคงหลับอยู่
คือน้องชายตาบอดก็ไม่ทราบว่าที่นอนอยู่เป็นหลับหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ก็เลยมีการตะโกนแซวไปว่าไม่ทำมาหากินหรือยังไง

แล้วก็เดินเข้าไปดูในบ้านเพราะว่าอ้าวที่หลับอยู่นั้น
คือนอนเสียชีวิตแล้วนะครับเอาไปฟังเสียงเพื่อนบ้านกันหน่อย
ทีแรกก็ฉันเคยถามไอ้แจ๊ด ไอ้ใหญ่มันไปไหน
มันไปตลาดไปซื้อขนม
แล้ววันนี้มันไม่ตื่นไม่มานอนยังไงวะ
ยายไปไหนมานอน

มันเลือด แข็งเลือด แข็งนะ
อะไรมันออกมาที่กระเบื้องจังเลยเนี่ย

เราอย่างนี้เราก็ไม่รู้ส่วนตัวเขาเนาะ พวกหมูก็มากินกันทุกวันแหละ อืม อืม อ่า
นักข่าวก็ไปถามเพื่อนบ้านอีกคนนึงคนนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อวานก่อนเนี่ยเจอผู้ตายครั้งหนึ่งนะ
สังเกตว่าเอ๊ะทำไมใบหน้าข้างซ้ายบวม
ก็ถามผู้ตายว่าเป็นอะไรผู้ตายบอกว่าผมล้มมา
เขาบอกว่าไปหาหมอซะพยายามขยันขยอให้ไปหาหมอให้พาไปไหม
อะไรอย่างเงี้แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธนะพอมาหาอีกตอนเย็น
ผู้ตายเริ่มเริ่มพูดไม่ชัดแล้วอาการบวมหนักขึ้นหนักขึ้น
จะพาไปหาหมอก็ไม่ยอมไปจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น
ก็ได้ยินข่าวว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ด้านตำรวจสพเมืองชายนาฏคาดว่าผู้ตายอาจจะเกิดจากอาการช็อก
จากการดื่มสุราอย่างหนักหรือว่าเมาจนลื่นล้มไป
หน้ากระแทกพื้นจนบวมจนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยทำให้เป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตนะฮะ
ก็จะมีการส่งศพไปชนะสูตรต่อไป
ถ้าเป็นไปได้มีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
ถ้าเริ่มพูดไม่ชัดเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับทางสมอง
อาจจะได้รับกระทบกระเทือนหรือว่าบวมก็เป็นไปได้